ตอกฝาโลงแฉคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตพักเพื่อไทย
ที่เขาจะมีการโหวตนายกกันในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง นี้แล้ว
แต่ฝั่งเพื่อไทยเองเขาก็ยืนยันนะคะยืนยันในความบริสุทธิ์ของแคนดิเดตนายกของเขาว่า
คุณสมบัติจริยธรรมเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเหมาะสมเหมาะที่จะเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรค่ะอดีตสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะคะ
ออกมาพูดถึงกรณีที่คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมากล่าวหาโจมตีคุณเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
โดยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐานะ
เพราะเขาก็เหมือนกับย่างก้าวจากการเป็นนักธุรกิจมาเป็นนักการเมืองเต็มตัว
ที่ต้องมารับการตรวจสอบอย่างเต็มที่ตามกระบวนการยุติธรรม
แต่รัฐธรรมนูลสองห้าหกศูนย์ตามมาตรายี่สิบเก้าระบุว่า
ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิดก่อนจะมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด
แสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิด
จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องถือว่าณตอนนี้เนี่ย
คุณเศรษฐาคือผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูล
ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดออกมา
ซึ่งตอนนี้เพื่อไทยเองยังคงมติเดิมในการเสนอชื่อคุณเศรษฐา
เข้าโหวตนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมรัฐสภาในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้
เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลใด
เพราะตามกฎหมายก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่
ฝ่ายคุณสุธินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเองก็บอกนะคะว่า
จากการทำงานและการประสานงานทุกฝ่ายก็ถือว่าเป็นไปอย่างราบรื่น
ทั้งสวแล้วก็พักการเมือง
เพื่อไทยเองก็พยายามทำตามข้อประสงค์
ให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้อย่างสบายใจ
เลยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธการเสนอชื่อ คุณเศ รษฐาเป็นนายกความทุจริต
ขณะเดียวกันทางเพื่อไทยก็มีคณะทำงาน
ตรวจสอบทุกเรื่องที่คุณชูวิทย์กล่าวหามา
ก็มองว่าเป็นเรื่องไม่ชอบกันส่วนตัวมากกว่า

เชื่อนะว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมมรืนนี้เนี่ย จะได้นายกชื่อเศรษฐาทวีสินแน่ๆ
เพราะวันนี้สมาชิกรัฐสภากำลังฟังเสียงสังคมอยู่
ไม่มีใครหรอกที่จะชอบตรงกันหมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้
แต่วันนี้ที่สังคมไทยอยากได้คืออยากให้มีนายก
และอยากให้มีรัฐบาลแล้วจะได้เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติ
เพราะยิ่งปล่อยให้ยืดเยื้อมันก็ไม่น่าจะเป็นผลดีต่อประเทศและประชาชน
พอถามย้ำว่ากระบวนการที่ผ่านมาของคุณชูวิทย์จะกระทบกับการโหวตนายกไหมเนี่ย
คุณสุธินก็บอกว่าเข้าใจว่ากระบวนการทั้งหมดของคุณชูวิทย์เนี่ย
คือความต้องการที่ไม่อยากให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
แต่คนที่จะเลือกคุณเศรษฐาในสภา นั่นแหละ คือสิ่งที่จะเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริงๆ
เพราะคนเหล่านั้นอยู่ในสภาไงไม่ใช่คนอยู่นอกสภา
เขาจะเลือกเพื่อประชาชนไม่ได้เลือกเพื่อให้ถูกใจคนใดคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
เห็นว่าเตรียมความพร้อมเอกสารอะไรต่างคุณชูวิทย์เอง
เขาก็ส่งไปให้บรรดาสสและสวด้วยแล้วนะฮะน่าจะถึงมือวันพรุ่งนี้
มาดูกันหน่อยคุณชูวิทย์ล่าสุด เปิดข้อมูลหลักฐานโต้แย้ง
คุณเศรษฐาครับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยกรณีการซื้อขายที่ดินใจกลางทองหล่อ
ที่ออกมาชี้แจงมีชื่อของผู้ชายที่มีสอเสือเป็นตัวย่อก่อนหน้านี้
แล้วก็เปิดชื่อมาอะนายสมศักดิ์มติยาพัก
บอกว่าไม่ใช่นอมินีของบริษัทตัวเองแต่เป็นคนของฝ่ายบริษัทผู้ขายที่ดิน
คุณชูวิทย์บอกว่าไม่จริงและอธิบายความเชื่อมโยง
มีอาชีพเป็นรอปภแต่จริงแล้วเขาเป็นนายหน้าขายที่ดิน
นั่งตำแหน่งกรรมการบริษัทอ่อนนุชแลนด์จำกัด

ให้กับคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งของแสนสิริบนที่ดินแปลงดังกล่าว
ขณะเดียวกันบริษัทนั้นก็เป็นเจ้าของถนนอีกหลายแห่ง
รวมไปถึงสิริแคมปัสซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของแสนสิริเอง
การที่นายเศรษฐาบอกว่าไม่รู้จักนายสมศักดิ์
จึงเป็นคนที่พูดจาไม่น่าเชื่อถือ
และขอให้นายเศรษฐาถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ
คุณขอ อี ไอ เอ ในนามสมศักดิ์ อ้าวคุณเป็นถนนเป็นเจ้าของในโครงการคุณและคุณก็ทำออฟฟิศอยู่ในนั้น อะ และผมเชื่อมโยงให้คุณได้หมด ผมยังเชื่อมโยงไม่ได้เลยว่าไปยุ่งเกี่ยว
หมายยังไง แล้วนายสมศักดิ์ก็มีตัวตนมีชื่อในกรรม
การนะมีหุ้นอยู่หุ้นเดียวเหมือนคุณเป็นคนเซ็นทางเดินการหมดทุกทุกเรื่อง ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าคุณจะแก้ตัวอะไรอีก ดังนั้นผมถึงให้โอกาสคุณในการถอนตัวเสียเศรษฐาเนี่ยผมบอกให้เลยนะผมขี้เกียจพูด
คุณเศรษฐาเนี่ยตกกระป๋องร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางโหวตผ่านเลย
คุณชูวิทย์บอกว่าส่งหลักฐานทั้งหมด
โหวันนี้มีเป็นกองกองอะเป็นกองกองเป็นปึ้งปึ้งค่ะ
โดยหลักฐานทั้งหมดจะถึงมือทุกคนวันพรุ่งนี้ครับ
เมื่อการโหวตนายกรัฐมนตรีเริ่มขึ้น
หากมีบุคคลที่โหวตให้นายเศรษฐาเป็นนายก
นั่นหมายความว่าคนที่โหวตอาจจะมีส่วนผิดด้วย
เอกสารที่เห็นหน้าจอเป็นกองกองเป็นปึ้งปึ้ง
เหล่านี้ทยอยส่งไปให้แล้วเห็นไหมฮะซองสีน้ำตาล

ก็หมดค่าส่งประมาณสองหมื่นอะ
เขาส่งไปให้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบคนตัวเลขกลมนะสสสว

สสวทุกท่านเจ็ดร้อยห้าสิบฉบับ
ดังนั้นขอให้ท่านสสสวได้พิจารณา
ได้อ่านข้อมูลของผมดีๆประกอบกับที่สื่อมวลชนนำเสนอ

ไม่ใช่ครับผมส่งถึงตัวเลยผมระบุชื่อชัดเจนเลยครับ
แต่เมื่อคุณรับไปแล้วเนี่ยแล้วคุณไปโหวต
ให้ หลักฐานนี้จะปรากฏในภายหลังว่าคุณเป็นคนโหวตให้เอง
คุณเป็นคนโหวตให้เอง อันนี้จะแสดงความผิดของคุณแล้ว
ว่าคุณไปโหวตให้กับคนที่มีพฤติการแบบนี้